เอาล่ะยังไม่หมดความน่าทานคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมพาไปทานอะไรที่มันทานแล้วจะมีโชค มีลาภ เพราะว่าไป
กินลาบกัน พาไปที่จังหวัดพะเยา อิ่มพุงแล้วรับรองยังไม่พออิ่มสายตาด้วยอีก ต่างหากนะ ครับ ร้านนี้ครับพะเยา อยู่ที่จังหวัดพะเยาครับ ร้านชื่อร้านของเขาก็คือร้านพะเยา ขายลาบลูกก้อยและที่สำคัญนี่ค่ะ โอ้ จริงหรือเปล่า ทำไมล่ะ คะ ชื่อร้าน อ๋อ โอ้โห คนเสิร์ฟครับมันช่างเตะตาตรึงใจซะเหลือเกิน
ร้านนี้นะครับเป็นของนายคนนี้นะครับ
วรวินลิขิตเอกราชบอกว่าเปิดร้านลาบแรก
ก็อยากจะโปรโมทเรียกลูกค้าหน่อย
นี่ก็เลยมีแนวคิดในการให้บริการลูกค้าแบบนี้
โดยจ้างพริตเตอร์สาวสวยมาเสิร์ฟ
และนี่คือเจ้าของร้านกำลังสับกำลังทำลาบอยู่เลย

เขาบอกว่าพอทำแบบนี้นะให้พริตตรงพิตตี้มาเสิร์ฟนะ
โอ้โหผ่านมาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ครับ
คนเพียบเลย ต่อคิวกันเต็มแน่นร้าน
ในนั้นมีคุณชนะด้วยไหม ที่เคยไปทานมาแล้ว
เขามากินอาหารใช่ไหมคะ ไปไม่ถึง
ไกลเกินไปไม่ได้มีคนห้ามอยู่
แต่ว่าเมนูเขาน่าทานถ้าคุณไปคุณอาจจะเจอมีดนี้
เจอมีดเพราะว่าเข้าไปดูวิธีการทำ

เจ้าของร้านเขาใจดีปะโถน้องใบตองทำไมพูดแบบนี้น่ากลัวจังเลย
เอาล่ะเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าแหม
พี่เขามีแนวคิดในการเปิดร้านยังไง

เมนูแนะนำก็จะเป็นเป็นลาบครับลาบของพยาวครับแล้วก็จะมีหมูแดดเดียวมีแหนมซี่โครง
ครับซึ่งพวกนี้นี่คือทางร้านจะทำเองหมดเลย

นี่

เอาล่ะสำหรับใครที่อยากจะไปทาน
อาหารอร่อยที่ทั้งแซ่บรสชาติแล้วก็คอนเสิร์ฟแบบนี้นะครับ
ร้านอยู่ตรงไหนบอกพี่กัดกันหน่อย
อยู่ที่ หนึ่งศูนย์เก้า หมู่ สิบห้า ตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
ถ้ามาจากเชียงรายเขาบอกว่าอยู่ทางขวามือนะ
ถ้าล่องมาจากทางเหนือนะครับเขาบอกจะอยู่ตรงข้ามกับด่านแม่ตำ
หรือว่าเลี้ยวไปทางเชียงใหม่อยู่ขวามือก็จะมองเห็นเด่นชัดติดกับถนนเลย
เอาล่ะเขาขายอยู่นะครับทุกวันเลยตั้งแต่เวลาสิบโมงครึ่ง
ไปจนถึงสามทุ่มของทุกวันนะครับ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วเผื่อใครไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับว่า
ร้านอยู่ตรงไหนยังไงและที่สำคัญนี่โอ้ย อิ่มอร่อยกับลาบแล้วก็ได้เจอกับพริตตี้สาวสวยอีกด้วย

เคยเจอแต่พริตตี้มอเตอร์โชว์นี่พริตตี้ลาบ